นี่เห็นตัวเลขเจ็ดวันอันตรายวันที่สามใช่ไหม
นึกถึงข่าวนี้แต่ว่าข่าวนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เมาก็จริงแต่การเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากความเมา
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาก็ไปปาร์ตี้สังสรรค์ขากลับมาเนี่ย
เพื่อนผู้หญิงเขาขับรถอีกคันหนึ่ง ปรากฏว่าเพื่อนผู้หญิงเนี่ย ครับ
เฉียวชนกับรถคู่กรณีฝั่งผู้ชายเนี่ยนะ
เห็นว่าอ้าวเพื่อนเกิดอุบัติเหตุก็ลงไปช่วย
ลงไปช่วยเจรจาแท้ปรากฏว่าคู่กรณีของฝ่ายหญิงนั่นน่ะ
เอามีดมาแทงเพื่อนมาแทงผู้ชายคนนี้
ผู้ชายเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วคนที่เขาก่อเหตุก็คือฝั่งคู่กรณีเนี่ยนะ
ก็ขับรถไปต่อค่ะปรากฏว่าไปชนเกาะกลางถนน
ดูสภาพคือเมาหนักมากจริง
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเพื่อนของผู้ตายก็ร้องห่มร้องไห้
ผู้เสียชีวิตคือนายสาวิทมณีฉายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพศพที่ผ้าขาวคลุมอยู่เนี่ยนะคะ

ผู้ตายใส่เสื้อยืดคอกลมสีดำกางเกงยีนขายาวสีดำ
ใส่ผ้าใบแล้วก็มีแผลค่ะ
โดนแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่บริเวณอกขวาหนึ่งแผล
ที่หัวหนึ่งแผลเจ้าหน้าที่ก็เข้าทำการชนะสูตรนะคะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตำรวจ
สถานีตำรวจภูทรทุ่งสงศ์เนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนโดนแทงเสียชีวิตที่หน้าทกศสาขาทุ่งสงศ์
จากการตรวจสอบมีคนเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่านายสาวิทผู้ตายเนี่ยนะเขาขับรถฮอนด้าสีขาวเนี่ย

พอดื่มกินพอปาร์ตี้กันเสร็จอ้าวชวนกันกลับบ้าน
แล้วพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุนี้ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานผู้หญิงอะค่ะ
คือนางสาวปาริชาติวงเมฆอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ย
เธอขับรถซูซูกิสีดำ
เฉียวชนไปเฉียวชนกับโตโยต้าอีกคันหนึ่ง
ทีนี้นายสาวิทเห็นว่าอ้าวเพื่อนร่วมงานโดนเฉียวชนเกิดอุบัติเหตุ
นายสาวิทก็เลยลงจากรถแล้วมาช่วยเพื่อนผู้หญิงเนี่ย

แต่คุยกันอีท่าไหนไม่รู้คุณผู้ชม
คู่กรณีเขาเป็นผู้ชายไงกลายเป็นคุยกันไม่รู้เรื่อง

แล้วคนที่ขับเก๋งคู่กรณีเขาสู้ไม่ได้
เลยไปเอามีดปลายแหลมมามาแทงนายสาวิท

แล้วหลังจากก่อเหตุเนี่ยคู่กรณีก็ยังขับรถหนีค่ะ
เขาเสียหลักแล้วก็ไปชนกับเกาะกลางถนน
ที่สี่แยกโรงน้ำแข็งในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์
คนขับรถเนี่ยดูสิสภาพ
รถขึ้นไปเนี่ยเสยแบบนี้ตรงเกาะกลางอะค่ะ
คนขับรถคันนี้คือนายวุฒิชัยนุ่มเกิด
ตอนไปดูนะสภาพเขานะคุณทัศนัย
โอ้โหเมาหนักเลย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะประคองตัวเข้ามา

ตอนนำตัวมาสอบสวนเขาก็ยังปฏิเสธนะคะ

เพื่อนำตัวนายวุฒิชัยคนนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป